ความคืบหน้ากรณีที่สายไฟมันขาดลงมาแล้วผู้ชายเล่ร่อนที่จังหวัดระยอง
เดินไปแล้วไฟมันช็อตลุกพลึบน่ากลัวเลยครับ
เห็นเปลวไฟชัดเลยค่ะ นี่ฮะน่ากลัว ลุกพลึบเลยคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้นะเขาเดินมาแล้วเหมือนกับไม่ทันระวัง
เนี่ยเขาดูขยะที่ถังขยะอยู่นะครับเดินมาไม่ทันระวังไอ้สายไฟเนี่ย
ฝนมันตกนะครับพายุมาแล้วก็สายไฟลงมาเนี่ยฮะ
โอ้โหช็อตเข้าไปที่ศีรษะของเขาพอดีเลยนะแล้วก็เท้า
ถ้าสังเกตดีนะฮะจะเห็นตรงพื้นเนี่ยมันจะมีน้ำขังอยู่
เพราะเมื่อคืนฝนตกนี่คือชุมชนท้ายตลาดที่ระยองนะครับ
ในลำปางแท่งทองหลางอายุสี่สิบหกปีนะครับ
เขาบอกเขาเห็นคลิปแล้วก็ถามถามจนรู้ความว่าอ๋อเมื่อคืนมันฝนตก
ฝนตกแล้วก็นะครับต้นไม้มันก็หักแล้วก็โดนสายไฟ
สายไฟก็ หย่อนลงมาแบบนี้นะครับจนถูกผู้ชายเล่ร่อนคนนั้นนะครับ
ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลไปล่าสุดนะครับก็ปลอดภัยแล้ว
แต่ยังต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนายวีรศักดิ์บุญดีท่านเป็นผู้จัดการ
การไฟฟ้าสาขาบ้านเพครับเล่าบอกยี่สิบสี่มิถุนายนตีสามได้
ฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะครับเช้ามาเจ้าหน้าที่ก็นะครับ
ไปตรวจสอบสายไฟ ระหว่างนั้นเนี่ยนะครับได้รับแจ้งจากกู้ภัย
บอกโอ้มาดูหน่อยมีสายไฟขาดแล้วมันช็อตคนนะ
ส่งโรงพยาบาลไปแล้วก็เลยรีบนะครับไปตัดกระแสไฟ
แล้วก็ซ่อมสายไฟทันทีหลังเกิดเหตุการไฟฟ้านะครับ
ก็ประสานกับโรงพยาบาลแล้วก็ไปเยี่ยมชายเร่ร่อนคนนี้ทุกวัน
แล้วก็เดี๋ยวจะดูแลให้หมดนะค่าใช้จ่าย
แล้วก็พยายามติดต่อญาติแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เจอญาติ
แล้วเตือนประชาชนถ้าเห็นสายไฟชำรุดก็ช่วยกันหน่อยนะครับ
ช่วยกันแจ้งหน่อยแจ้งได้ทันทียี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
เดี๋ยวเขาจะมาซ่อมแซมให้ครับ ค่ะ